คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า

โอ้โหไม่เคยเห็นขอดูหน่อยฮะ
เป็นบุญตางูจงอางกินน้ำครับ
โอ้โหเพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะเกิดเห็นชัด โอ้โหท่าทางจะคอแห้ง

ดูดเป็นเครื่องสูบน้ำเลยครับดูดี

เฮ้ยตั้งใจจดจ้องมาก

ใช่ไงยอมใจคนถ่ายคุณซูมเข้าไปได้ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ

มันอาจจะยังดื่มน้ำอยู่มั้งเขาคงมั่นใจว่ายังไงมันไม่มาฉกแน่หรือเปล่า

โอ้โหเพิ่งเคยเห็นมันระยะประชิดขนาดนี้
จริงค่ะเห็นหมดเลยทุกร่องรอยของมันเนี่ยนะคะ
โหแล้วดูขนาดตัวผมถ้าเดาแล้วถ้าเห็นแค่นี้

อุ้ยดิฉันว่าปลาไปสามได้แหละ ดูจากส่วนหัวแล้วเนี่ยค่ะ อืมไม่ธรร มดา สุดท้ายแล้วคนถ่ายคลิปเป็นยังไงคะ เออใช่ไหม เออ โอ้โ ห
คนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ต้องคอยเติมน้ำให้งูมันกินตลอดเลยครับ
เออให้น้ำงูเหมือนให้น้ำนักมวยเลยนะ
เอองูตัวนี้มันคอยกระหายอยู่เรื่อยเลย
โอ้โหก็แปลกดีไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้
งูคอแห้งก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้
ดิฉันขอโทษนะที่ฉันนึกไม่ออกจริงว่าคุณร้องเพลงอะไร
อุ้ยคุณจ๊ะไงเพลงนี้คุณจ๊ะเขา featuring ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันไปอยู่ไหนมา อุ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลย